ไปดูคนป่วยโควิดคู่หนึ่งฮะนะครับ
เขาจะไปโรงพยาบาลแต่ไปเรียกแท็กซี่

ปรากฏว่าพี่กู้ภัยที่เขาทำหน้าที่รับส่งคนป่วยโควิด
รู้เข้าโอ้โหฉุนขาดเลยฮะ

ทำแบบนี้มันเสี่ยงโรคระบาดหรือเปล่า
ลองดูเขาโมโหหน่อยฮะ

ครับนี่ครับทะเบียนนี้
คุณรับมาได้ไงครับ รู้ครับเขาเรียกผม

คุณก็ไม่สามารถรับมาได้ครับ ขึ้นแล้วผมก็ไม่

ถ้าเชื้อคนอื่นเขาพูดเชื้อไปปล่อยคนอื่นเขา
พี่มีจิตสำนึกคนเลยนะเนี่ย

ใช่พี่เนี่ยผู้ป่วยโควิด ทำนิสัยไม่ดีเนี่ยพี่ฝากด้วยนะครับทะเบี
อะมันชักจะไปกันใหญ่คลิปนี้
มาจากเพจเจ๊ม้อยวีพลัสครับเรื่องของเรื่องคือผู้ชายคนถ่ายคลิปพี่เขาเป็นอาสากู้ภัยเขามีหน้าที่คอย
รับส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าส่งตามโรงพยาบาลสนาม
วันเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยอาสาจะขับรถมา
รับสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ติดโควิด
ย่านนวมินกรุงเทพมหานคร
รอบแรกไปรับสามีก่อนให้ภรรยารออยู่ที่บ้าน
แต่ไม่ทราบว่าเพราะอะไรจู่เนี่ยภรรยาเนี่ยผมเดานะ
เองก็คงเป็นห่วงสามีแหละ
ก็เลยโบกรถแท็กซี่ตามมาก็เลยเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าชาวเน็ต

ผมว่าคุณผู้ชมฟังดูบางทีก็อาจจะเห็นแปลกด้วยเหมือนกันแหละ
คือไม่เห็นด้วยกับพี่อาสากู้ภัย
แล้วก็มองว่ารถแท็กซี่เขาก็คงรักตัวกลัวตายแหละคงไม่รู้จริงแหละ
ถ้ารู้เขาคงจะไม่รับผู้โดยสารโควิดมาหรอกนะฮะ
คือบางคนก็บอกว่าพี่กู้ภัยไม่ควรจะมาถ่ายคลิปประจานเขาแบบนี้
แล้วต่อว่าด้วยน้ำเสียงแบบนี้รวมทั้งสงสัยด้วยว่า
เออก็ในเมื่อสามีภรรยานะพี่ต้น
เขาติดโควิดทั้งคู่แล้วทำไมรับมาด้วยกันพร้อมกันไม่ได้
ในเมื่อเป็นโควิดอยู่แล้วทำไมถึงรับสามีมาคนเดียวก่อน
นี่เขาตั้งข้อสงสัยแล้วก็มีบางส่วนนะฮะที่เห็นใจทั้งสองฝ่าย
ก็แนะนำบอกคุยกันดีอย่าไปใช้อารมณ์
คือทุกคนผมว่าตั้งใจดีแหละนะฮะ
แต่บางทีวิธีการและการแสดงออกมันออกมาแล้วมันอาจจะ
ไม่เหมาะสมในบางสถานการณ์นะครับ
เป็นไปได้ไหมว่าพี่เขารับมาคนเดียวเพราะว่าปลายทาง

เวลาจะไปเนี่ยไม่ใช่แบบไปถึงแล้วได้ทุกคนไง

ทางนี้บอกเฮ้ยถ้าไปอีกคนนึงแล้วหรือวางเวง